สนับสนุนโดย Hilux Revo
โอ้โหความบันเทิงรอคุณอยู่ค่ะในรายการกิโลทอง
ตักได้เท่าไหร่เอากลับบ้านไปเลยในช่วงที่สองของเรา
ว้าว
ในรอบนี้นักตักทั้งสามคนจะได้อุปกรณ์ในการตักที่เหมือนกัน
นั่นก็คือพลั่วแต่จะมีอุปสรรคต่างซ่อนไว้หลังแผ่นป้าย
โดยผู้ที่ตักได้น้ำหนักมากที่สุดในรอบแรก
จะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์เลือกแผ่นป้ายเพื่อเป็นผู้กำหนดอุปสรรคในรอบนี้
หายไปแล้วหนึ่งท่านนะครับแต่ยังเหลืออีกสามที่ยังอยู่กับเรานะครับ

สาวสวยจากทางไทยรัฐทีวีนั่นเองนะครับคุณเสเพล
แล้วตอนนี้ทีมเสกก็กรี๊ดกร๊าดมากเลยเพราะเพิ่งรู้ว่าเขาคนนี้โสดอยู่

น้องเนย
เปิดตัวดีกว่า สิ่งของปริศนาของเราในรอบนี้คือ
วันนี้จะมาทำข่าวสกู๊ปพิเศษ

เป็นข่าวคนแปลกแต่เป็นคนจริงๆ
สามารถอมลูกบอลได้สองลูก

ออกมา เออ โอ้โห

อะก็มา

งั้นก๊อฟก็ให้สิ่งของปริศนาพี่ภูมิไม่

คุณผู้ชมครับในรอบนี้สิ่งของปริศนาของเราก็คือ

สิ่งของปริศนาที่นักตักจะต้องตักกันในวันนี้ก็คือ

เพราะฉะนั้นแล้วทุกการตักเนี่ยต้องประคองให้ลูกบอลอยู่ในพลั่วให้ได้นะครับ
ไม่ได้เป็นสิ่งที่ตักง่ายนะโดยเฉพาะเวลามี
พรั่ว แบนๆแบบนี้ แล้วยิ่งเจออุปสรรคนี่ยิ่งลำบากใจเลย แต่

ผู้ที่จะเลือกก็คือคุณเซเพลที่ทำกิโลทอนรอบที่แล้วได้สูงที่สุดเนาะ
เรามาดูดีกว่าว่าในครั้งนี้เนี่ยอุปสรรคของเราจะมีอะไรกันบ้าง

ห้อยคอไว้อย่าให้แตกไปดันขาด

เป่าแป้งหาเหรียญวิ่งมาเป่าแป้งเจอเหรียญวาง

แต่งเป็นเป็ดแล้วเราก็ผูกเข่าไว้ให้แบบเดินเหมือนเป็ด

กระโดดข้ามไปข้ามยางเหมือนตอนเด็กๆที่สมัยเรา เล่น อันนี้กางเกงเลใส่แล้วคอยดึงกางเกงเลมันจะได้ ชื่อเรื่องความ ที่แบบว่ามันหลวมไง ห้ามผูกไว้ อ๋อโอเคโอเค ห้ามผูกเชือกอ๋อลำบาก

หมั่นถืออย่าให้กางเกงเลหลุดฮูลาฮูปค่ะ ถูก ครับ โอ้นี่ทุกคนกลัวหมดเลย
วิ่งไปกลับมาใส่น้ำหนักเพิ่มไปกลับมาใส่น้ำหนักเพิ่มไปเรื่อยๆ

ล้อหนักข้างไหนก็ลากกันไปลากกันไป
คุณฟาน

กลับบ้านเดี๋ยวไม่อาบน้ำแล้วเดี๋ยวนอนเลย

และอะไรที่เรารู้สึกว่าถ้าเจอก็โอเค

ปกติอยู่บ้านก็ใส่แบบนี้ ใช่ กางเกงในออกมาข้างนอก

ขอลองดูเอว หน่อยนะ จังหวะจังหวะเราพลิ้วไหมจังหวะเราพลิ้วไหม
แล้วชิ้นไหนที่เรารู้สึกว่าถ้าเราได้ไปก็โอเค

เป็ดเนาะ น่ารักดี อ อ้าวอยู่ที่
คุณเสเพคุณจะเป็นคนเลือกนะคะ

และทุกคนจะต้องเจอก็คือ

ยังไงเนี่ยต้องขอเอาใจช่วยให้ทุกคน
เจอของที่ไม่ยากเกินไปนะครับ

โปรโมกางเกงเล
ที่ได้นั่นก็คือกางเกงเล
ทั้งสามคนจะต้องสวมกางเกงเลที่ไม่มีเชือกผูกตลอดการแข่งขัน
อาจจะยุ่งยากในการวิ่งสักหน่อยนะครับ

หมายเลขสองถ่วงด้วยล้อรถ
หมายเลขสามคือเป่าแป้งหาเหรียญ
หมายเลขสี่ลูกโป่งห้อยคอ

หมายเลขเจ็ดคือโดดหนังยาง

และสุดท้ายหมายเลขเก้าคือชุดซุปเปอร์แมนล่ะครับ
สีสันนะครับสดใสเลยทีเดียว

ห้ามไม่ให้กางเกงเลนหลุดนะครับ
ถ้าหลุดปั๊บต้องหยุดแล้วก็หยิบขึ้นมาใส่ใหม่ เอ

คนที่ได้กิโลทองน้อยที่สุดกลับบ้านทันที

ถ้าพร้อมแล้ว ตักได้เท่าไหร่
เอากลับบ้านไปเลย

เจ็ด หก
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ทำไงกลับบ้าน

หมดเวลา

มือนพวกที่แบบใส่กางเกงไม่เสร็จแล้วต้องรีบทำธุระแล้วอะ

คุณเสเพลย์ในรอบนี้ไวจริง

จะตัดไอ้ปริมาณสู้สาวๆของเราไม่ได้

ของพวกเขาทั้งสามท่าน

เรียกว่าแตกต่างกันประมาณลูกบอลคนละหนึ่งลูกสองลูกเท่านั้นเองนะครับ

รายชื่อคนแรกครับที่ผ่านเข้ารอบ

คุณเซฟเลยครับ และแล้วนะ

ก็สามารถทำกิโลทองได้สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งอีกครั้งนะคะ

กิโลสองขีด

เป็นการตัดสินระหว่างสองสาว

ไม่อยากเสียใครไปเลยจริงๆล่ะครับโอ้ย

คุณเนย ในรอบนี้

สามารถทำกิโลทองไปได้หนึ่งกิโลหนึ่งขีด

แต่ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าวันนี้คุณปานตักได้สุดยอดจริงๆเลยล่ะครับ